ทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซียนะคะตั้งเป้าหมายเดียวกัน
เพิ่งจะจบไปเมื่อก่อนเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
โดยอันเฟรดริดเดิลนะคะกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียเผยก่อนเกมว่า
ทีมอินโดนีเซียเพิ่งจะพ้นจากการแบนของฟีฟ่า
มาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ถือเป็นเป้าหมายที่ไกลเกินกว่าที่คาดไว้
แต่ว่าเมื่อมาถึงรอบนี้แล้วก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้
โดยเกมนัดแรกเล่นในบ้านนะคะทีมก็ต้องการที่จะสร้างความได้เปรียบ

ส่วนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนของไทยนะคะ
แม้ว่าจะเอาชนะอินโดนีเซียมาในรอบแบ่งกลุ่ม
แต่สำหรับเกมนี้ก็บอกว่าจะยากขึ้นไปกว่าเดิม
อีกทั้งการเล่นในบ้านอินโดนีเซียอาจจะทำให้กดดันมากขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเป้าหมายคือต้องการเก็บชัยชนะให้ด้วยเช่นกัน
น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ก็เหลือพรุ่งนี้แข่งขันจริงนะครับ

ก็สมบูรณ์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีตั้มคนเดียวนะครับที่ที่ขอเช็คอีกทีนึงนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เราต้องการที่จะโชว์ให้แฟนบอลที่เมืองไทยแล้วก็ในอาเซียนเห็นว่าเราพัฒนามาขนาดไหนนะครับ
ฉะนั้นน้องๆทุกคนรู้ดีว่านะครับจะต้องทำงานหนักกันในวันพรุ่งนี้
สำหรับทีมชาติไทยนะคะ จะพบกับอินโดนีเซียนัดแรกค่ะในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หรือว่าวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามปากันซารีสเตเดียม มีความจุอยู่ประมาณ สามหมื่น คนค่ะ
แล้วก็จะกลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในศึกนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ การชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทาง